สวัสดีครับตลอดทั้งวันมานี้หลายพื้นที่นะครับ
คงได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนที่โปรยปลายลงมาหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
และแน่นอนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งห่วงเวลาครับ
ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนแล้วก็สถานการณ์ภัยทางธรรมชาติต่าง
ที่จะมาพร้อมกับฝนที่ตกสะสมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับนี่คือภาพล่าสุดนะครับเป็นภาพการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆวันนี้เนี่ยนะครับจะพบว่ามีลักษณะการก่อตัวของแนวฝนพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของ
เทศไทยเป็นร่องใหญ่เลยนะครับซึ่งร่องร่องนี้เองเนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่มีสองปัจจัยตัวหลักๆนะครับที่เหนี่ยวนำทำให้เกิดร่องนี้อยู่
ปัจจัยแรกเมื่อสักครู่นี้ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
แถวบริเวณประเทศพม่านะครับกำลังดูดรวบรวมฝนอยู่
ตอนนี้ก็ค่อยอ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นฝั่งไป
ส่วนนี้เป็นพายุอีกหนึ่งลูกที่จะค่อยเคลื่อนขึ้นไปรวมกันเป็นแนวร่องฝน
ตอนนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่จะมีทิศทางเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกมาทิศตะวันออก
ก็จะทำให้มีการเอาฝนจากบริเวณประเทศพม่าเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
แต่ว่าโชคดีครับเมืองไทยของเรามีแนวเทือกเขาตะนาวศรีตรงนี้นะครับกั้นไม่อยู่ครับ
จึงทำให้ฝนส่วนใหญ่ไปเทลงที่พม่า
แต่ถ้าหากกลุ่มก้อนเมฆมีการก่อตัวยกตัวสูงฝนเยอะเป็นพิเศษ
ฝนก็สามารถที่จะข้ามฝั่งมาตกในเมืองไทยได้เหมือนกัน
ดังนั้นปีกตะวันตกของประเทศไทยก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้และแน่นอนครับภาคเหนือภาคอีสานยังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญนอกจากฝนแล้วคลื่นลมทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบน
คลื่นสูงสองถึงสามเมตรเลยทีเดียว

เดี๋ยวมาดูนะครับพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศเป็นพิเศษ
เหนือครับเชียงรายพยาวน่านลำปางแพร่อุตรดิษฐ์ตากสุโขทัย
กำแพงเพชรพิจิตรพิสุนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยะโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ

ประกอบไปด้วยชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดครับ

ชบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับ
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ฝนตกต่อเนื่องมานานอาจจะทำให้เกิดภัยอื่นตามมานอกจากฝนตกหนัก
และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันสำหรับใครที่จะวางแผนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ